ขอนแก่นนี้ก็มีงานใหญ่อยู่ด้วยนะครับที่เทศบาลเมืองนะครับ
งานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาติจังหวัดขอนแก่น
ก็จัดหลายคืนแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคอนเสิร์ตปูพงศิษฐ์
โอ้โหคือเกิดเป็นปูพงศิษย์นี่ก็ ลำบากใจนะ
มีคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ตีกันเมื่อนั้นความจริงไม่เกี่ยวกับพี่ปูพงศิษฐ์เขานะ

เนี่ยฮะเมื่อคืนนี้กำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ครับปูพงศิษฐ์นักร้องเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังนะ
วัยรุ่นก็ยกพวกตีกันชุลมุนวุ่นวายไม่รู้ใครเป็นใคร
เห็นใจคนที่เขาไปสนุกสนานกันไงไปฟังเพลงไปดูคอนเสิร์ตอะ
แล้วฟังเพลงพี่ปูอะ ส่วนมากเขาดังเพลงซึ้งอะ
ไม่แล้วตอนตีกันไม่ได้เพลงเร็วไม่ได้เพลงเล้าใจอะไรด้วยนะ
เพลงช้าด้วยนะ เสมอ

เพลงเขาช้าแต่คุณตะลุมบอลตีกันแบบนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
นี่ฮะ อันนี้หน้าพี่ปูพงศิษฐ์นะฮะ
เราเอามาให้ท่านเผื่อน้องรุ่นหลังอาจจะไม่รู้จัก
แต่เชื่อว่าดังทุกคนรู้จักอยู่แล้วล่ะนะครับ
ก็เมื่อคืนนี้ครับตอนที่มีงานคอนเสิร์ตปูพงศิษฐ์คัมภีร์
ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังในงานเทศกาลไหมนานาชาติ
ประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาติจังหวัดขอนแก่น
กลุ่มวัยรุ่นนะก็คงจะเป็นวัยรุ่นในจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่มาดูคอนเสิร์ต
คือมากันเต็มด้านหน้าเวที
ระหว่างที่ปูพงศิษย์กำลังร้องเพลงอยู่
ก็วิวาดกันไล่ตีกัน

คือ ผู้สื่อข่าวบอกว่าบนเวทีเนี่ย

ที่สุดแล้วก็เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ประมาณ ห้าหก นาย
แยกกลุ่มวัยรุ่นออกจากกันแล้วก็ไม่ได้มีอะไรบานปลายมากกว่านี้
พี่ปูเขาเลยไปต่อไม่รอแล้วนะ ร้องต่อ ร้องต่อ
เดี๋ยวคนดูมาทั้งทีโอ้โห มาจากหลายอำเภอหลายตำบลไม่ได้ดูคอนเสิร์ตนะครับ อ๋อ
ก็โชคดีที่ไม่มีอะไรที่มันเสียหายมากกว่านี้ไม่มีใครบาดเจ็บ
ไม่มีใครถึงขั้นถูกทำร้ายจน เจ็บหนักนะครับ
งานก็ไปกันต่อแต่ว่าพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนก็ตำหนิกันมาก
วัยรุ่นกลุ่มนี้นี่โอ้โห คือไม่เกรงใจจังหวัดเขาจัดงาน
เกรงใจคนที่เขามาเที่ยวมาดูงานมาดูคอนเสิร์ตกันเลย
งานเทศกาลไหมจะจัดขึ้นนะครับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง สิบ ธันวาคมของทุกปี สิบ
วันสิบสองคืน นี่เพิ่งคืนวันที่หกธันวาคม
ก็หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
งานก็เป็นงานดีนะคุณเขียนมาสอน
เทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาติจังหวัดขอนแก่นนะ
จะมีการคัดสรรผ้าไหมคุณภาพสวยงามมาให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเลือกซื้อ
เปิดตลาดประชารัฐผ้าไหมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองขอนแก่น
มาไว้ที่งานนี้สินค้าโอท็อป สามถึงห้า ดาว
กลางวันก็ซื้อของกลางคืนก็ไปร่วมกิจกรรม
มีคอนเสิร์ตนักร้องมาหมุนเวียนกันไปทุกคืน
ไม่อยากจะให้งานดีของเขาเสียหาย
กลุ่มวัยรุ่นแค่บางคนแบบนี้ นะ